เอาคุณผู้ชมไปดูข่าวนี้ครับคุณผู้ชมครับหมอปลาไปถึงแล้วนะ
น้องส้มโอเนี่ยที่คือป่วยด้วยนะครับ
แล้วมีอาการแปลกด้วยและที่สำคัญบอกว่าเห็นวิญญาณ
เห็นผีหมอปลาไปถึงแล้วคุณผู้ชมครับ
หมอปลาตรงดิ่งเข้าไปคุยกับน้องส้มโอเลย ค่ะ
แล้วคุยกัน ได้เรื่องเล่า เรื่องนี้มาครับ
ส้มโอผีหน้าตามันเป็นไงลูก

เพราะว่ามันดูแปลกเหมือนผี
ผีของหนูที่หนูคิดว่าหน้าตาเป็นไงลูก
หนูคิดว่ามันน่ากลัวน่ากลัว

ตกใจกันหมดวงสนทนาเลย
เด็กหกขวบเคยฝันว่าตัวเองตายครับคุณผู้ชม
หลังจากพูดคุยกันหมอปลายืนยันว่า
น้องไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไร
แล้วในบ้านก็สัมผัสไม่ได้ถึงวิญญาณ
ถึงสิ่งลี้ลับถึงสัมภเวษีนะ

อกอากอกอากขอทิชชู่ขอถุงพลาสติกแล้ว
จะอาเจียนแล้วแต่ นี่ไม่มีครับคุณผู้ชม ปกติค่ะ ปกติเลยนะ
คือหมอปลาเนี่ยนะครับพาน้องส้มโอเดินสำรวจ
พาลุงเดินสำรวจสิลูกเดินเดินเดินสำรวจ
ห้องนอนชั้นลอย จุดนี้คุณผู้ชมคุณผู้ชมจุดนี้สำคัญ
คือห้าปีก่อนเนี่ยมีคนเคยกระโดดตึกตาย
พาน้องส้มโอมาถึงห้องนี้นะแล้วมองไปที่นอกหน้าต่างนะ
ส้มโอร้องไห้เลยนะร้องไห้ตรงนี้ตรงนี้
บอกไม่ชอบไม่เอาหนูกลัวหนูกลัว
เพราะว่าเห็นเงาดำๆนี่นี่นี่ดูสิ ฟังฟังเสียงหน่อย หนูกลัวอะไรลูก คือแม่แม่แล้วแม่ไปไหนเนี่ย คือทำไมเวลาน้องจะมองตรงหน้าต่างเนี่ยเขาจะร้องเหรอ กลัวอะไรเห็นอะไรคือน้องบอกเห็นเงาดำๆที่หน้าต่างพอนักข่าวอุ้มมั่ง น้องนักข่าวอุ้มน้องส้มโอมั่งเอาไปใกล้ๆ หน้าต่างเพราะ อะไรอะถามเขาไหมอะอืม
น้องโซโอบอกไม่เอาไม่เอากลัวแล้วไม่ยอมมองไปนอกหน้าต่างพยายามเอามือบัง

เอามือกำที่ ผมจุกของน้องแล้วแม่มานั่งด้วยแม่มาแม่เอาน้องส้มโอมา
มานั่งข้างน้องส้มโอสินะเพื่อให้สัมผัสวิญญาณในร่างกายสิ
ปรากฏว่า หมอปลามารอบนี้ไม่โอกไม่อาก แต่พอให้แม่ของน้องส้มโอจับมือน้องส้มโอ
หมอปลาจับมือน้องส้มโออีกข้างหนึ่งคือสัมผัสไงสื่อสัมผัสไงอะไรมาทับ ขา
แม่ของน้องส้มโออาการเป็นยังไงครับเขาบอกเหนื่อยขาหนักยกไม่ขึ้น
แต่พอหมอปลาจับมือคุณแม่ครับคุณแม่เหงื่อออกเต็มหน้าเลยแล้วร้องออกมาครับ
เศร้ามันเศร้ามาก

เศร้ามากเศร้าที่สุดมันเศร้าแบบ
มันอยู่ในหลุมดำมันมองไม่เห็นมันเศร้ามันมันมืดมันเศร้ามันมันถูกขัง
อยู่ดีมันก็เศร้าแบบเศร้าเหมือนมันอยู่ในที่มืดมันอยู่ในหลุมมันมันเศร้าแบบเกินพนานามันเศร้าจนแบบ

คือเหมือนกับว่าแม่มีความวิตกกังวลมากเกินไป

ผีที่หนักไม่ใช่ด้วยตัวลูกนะ

แม่ที่บอกว่าเศร้ามากเศร้าจนเกินพรรณ

คุณสองคนคุณผู้ชมจำได้ว่าแม่เคยไปขอลูก

ไปขอลูกกับเท้าฮีรันพนาศูนย์จำได้ไหม

หมอปลาระบุว่าคุณแม่มีอาการแบบนี้

คือเป็นห่วงน้องส้มโอนะครับ

แต่หมอปลาสามารถสัมผัสพลังงานบางอย่าง
ตัวของน้องส้มโอกับแม่ได้
ซึ่งมองว่าอาจเกิดจากการที่แม่ของน้อง

ขอเท้าฮิลันพนาศูนย์ขอลูกอะ

แต่สิ่งที่มาเกิดเป็นวิญญาณเล่ร่อน

หมอปลาบอกเป็นวิญญาณเล่ร่อนที่แฝงอยู่เนี่ย

โดยพาน้องส้มโอหกขวบเนี่ย
ไปอยู่บ้านที่เพชรชบุรีสิบห้าวัน

และจะรับน้องส้มโอเป็นลูกบุญธรรมด้วย
แม่ยอมไหม แม่ยอมไหม